คุณผู้ชมคะถ้าหากที่ฉันพูดคำว่าเด็กแว้นหลายคนก็จะนึกภาพมาแล้ว
วัยรุ่นนะคึกขนองหน่อยแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์แว้นใช่ไหมคะ
เพราะว่ามันเป็นเสียงเรียนมาจากเสียงเบิ้ลเครื่องของรถจักรยานยนต์
แต่จะบอกว่าในน้ำก็แว้นได้นะคะพาไปดูเรือแว้นกันหน่อยดีไหมคุณผู้ชม
ส่งเสียงแว่นอยู่กลางน้ำเนี่ยค่ะ
เรือหางยาวที่แล่นมาด้วยความเร็วเร่งเครื่องเป็นจังหวะ
จนหัวเรือเนี่ยนะมันกระดกขึ้นลงทรงเสียงดังสนั่น
อยู่ในคลองชุมชนตลาดเก่าโบราณหัวตะเข้ในเขตลาดกระบัง
ช่างภาพอิสระคนหนึ่งเขาถ่ายเอาไว้ได้นะคะในวันที่เจ็ดกรกฎาคม
แต่เป็นมลพิษทางเสียงที่ส่งผลกระทบต่อคนริมคลอง
ใครมีช่องทางติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฝากด้วยนะครับ
อ๋อนี่เราใช้คำว่าแง้นเด็กแง้นเหรอเรือแง้น

พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปค่ะชาวเน็ตส่วนใหญ่มาแสดงความคิดเห็นเลย
บอกว่าขับเรือด้วยความคึกขนองแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่การสัญจรทางน้ำปกติแล้ว
ดูหัวเรือสิกระดกกระเด้งขึ้นลงสักขนาดนั้น
แต่บางคนมองโลกในแง่ดีนะบอกว่าเอ๊ะเครื่องยนต์มีปัญหาหรือเปล่า
อืมตอนนี้เขาบอกว่าก็มีคนเสนอให้แจ้งกรมเจ้าท่ามาตรวจสอบหน่อย
ถ้าเจอว่ากระทำผิดเนี่ยช่วยดำเนินการตามกฎหมายให้ด้วย ค่ะ
น้ำเอ้า แต่เวลานั่งเรือหางยาวสนุกนะมันแบบ ไปเร็วมากเลย ฮะ มันมันใช่ไหม ต้องเป็นลำนี้ด้วยไหม